ปีมานี้วงการบันเทิงนะครับ
สูญเสียบุคคลอันทรงคุณค่าไปมากมาย
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อคืนนี้ครับ อาลัยหม่อมน้อย บรมครูศาสตร์การแสดง
ใช่ค่ะคือท่านจากไปอย่างสงบนะคะ
ด้วยวัย หกสิบเก้า ปี ด้วยโรคมะเร็งปอดช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะ
ซึ่งก็คนในวงการบันเทิงนะคะก็มีการแสดงความเสียใจ
กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อย
ก็เสียชีวิตลงช่วงสี่ทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
โรคมะเร็งปอดในวัยหกสิบเก้าปี
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน

ซึ่งข่าวการสูญเสียนี้ทำให้คนในวงการบันเทิงก็รู้สึกใจหาย
เพราะว่าหม่อมน้อยถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
แล้วก็เป็นบรมครูด้านการแสดงนะคะ
โดยคุณชายอดำหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล
ก็มีการร่วมโพสต์ไว้อาลัยต่อบุคคลสำคัญของวงการภาพยนตร์และการแสดงค่ะ
บอกว่าลาหม่อมน้อยครับขอบพระคุณสำหรับภาพยนตร์ไทยดีตลอดมาครับ
รวมถึงคุณน้ำพึ่งหม่อมหลวงสาราลีกิติยากรนะคะ
แล้วก็ยกย่องความสามารถความทุ่มเทในอาชีพของหม่อมน้อย
โดยบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณอาหม่อมน้อยอย่างที่สุด
คุณอาท่านเป็นคนเก่งจนถึงวินาทีสุดท้ายกับงานที่ท่านรัก
ขอส่งดวงวิญญาณของคุณอาสู่สวงสวรรค์ด้วยความเคารพรักและอาลัยอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนคุณแต้วนัทพรครับก็ได้โพสต์ภาพของหม่อมน้อย
แล้วก็ข้อความไว้อะไรการจากไปบอกว่า
หม่อมคือครูที่สุดแสนประเสริฐในชีวิตแต้วกราบลาหม่อมด้วยหัวใจเคารพรัก
ขณะที่คุณมัดหมี่พิมดาวพันธิสมัยดารานักแสดงอีกท่านหนึ่ง
ก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้อะไรเช่นกันบอกว่า
หม่อมคือครูคนแรกของมัดหมี่ตลอดระยะเวลาสิบปี
ที่มีโอกาสได้เข้าคลาสกับหม่อมหม่อมไม่ได้สอนเพียงความรู้ด้านการแสดงเท่านั้น
แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือปรัชญาในการใช้ชีวิต
มัดหมี่รู้สึกโชคดีที่สุดที่ได้เกิดเป็นศิษย์หม่อม
กราบลาหม่อมด้วยความเคารพรัก
คุณโดมปกรณ์ลำครับดารานักร้องก็โพสต์เฟซบุ๊ก
เป็นภาพของหม่อมน้อยแล้วก็ข้อความว่า
กราบลาหม่อมด้วยความเคารพรักยิ่ง
หม่อมเป็นครูอาจารย์ของผมที่ไม่ได้สอนแค่เรื่องการแสดง
แต่หม่อมสอนผมในเรื่องการใช้ชีวิตวิธีคิดการปฏิบัติตน
หม่อมจะอยู่ในความทรงจำและความเคารพของผมตลอดไปครับ
เป็นข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้แล้วผมเองก็ได้อ่านแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะเอามาปรับใช้กับอาชีพของผมเองเหมือนกันนะครับ
การเป็นนักข่าวการเป็นผู้ประกาศข่าว
นี่แหละครับเป็นคำสั่งสอนที่หม่อมน้อยให้ไว้ในอดีตนะครับ
ท่านจะบอกนักเรียนของท่านทุกคนนะครับ
ให้พึงระลึกถึงหน้าที่ของนักแสดงที่ดีควรเป็นแบบนี้แหละฮะ
หม่อมน้อยท่านฝากผลงานล้ำค่าจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับ

ที่เพิ่งจะเข้าฉายทั่วประเทศเป็นวันแรก สิบห้า กันยายน
เข้าฉายเมื่อวาน แล้วปรากฏว่าตอนกลางคืนสี่ทุ่มยี่สิบก็เสียชีวิตนะคะ เมื่อวานฮะ
อย่างที่ผมแอบขนลุกครับท่านรอให้หนังเข้าหรือเปล่า ครับ
แล้วผมเห็นคนที่เป็น คนไปรีวิว หนัง ไปดู มา จากเรื่อง Secretary Search Optimizer
บอกว่า เรื่องนี้ จะได้เห็นการเค้นศักยภาพของนักแสดง ที่หม่อมน้อยเนี่ย ฮะเป็นไงบ้าง ค่ะอือหือ
เค้นนักแสดงทั้งมีอะไรคุณแพนเค้ก คุณแต้วคุณนิวชัยพลคุณมาริโอ อ่า
หลายคนเนี่ย ที่ ต่าง ก็เป็นศิษย์ ของ หม่อมน้อย ทั้งนั้น ค่ะ เราไม่ได้คิด ว่าใครเป็นใครคือคนที่ เหมาะเท่านั้นถึง
จะได้เห็นการแสดงที่เข้มข้น เชือดเฉือนกันเลยนะฮะความ มุ่ง หวัง ชาวนานถึง สิบ
นี่แหละครับ ชื่อ ต่างๆ ที่ น้องดอมบอกมานี่แหละฮะ ถึงเปิด กล้อง เปิด กล้องแล้วก็ใส่
คือถือว่าเป็นสิทธิเอกในรุ่นหลังนะฮะศิษย์เอกในรุ่นหลังนะครับ
แต่ว่าโอ้โหหลายคนที่ที่ผ่านมาคุณอนันดาโอ้โหดังมาเนี่ย
ดังมาจากเพราะว่าเป็นสิทธิ์หม่อมน้อยนี่แหละครับ ค่ะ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

เรื่องนี้ ซึ่งคิดว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิต

ความมุ่งหวังไม่ได้มุ่งหวังอะไร

คุณก็จะมีพุทธิปัญญาเกิดขึ้น

ทั้งหกตัวที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน
เพราะว่าก็ยึดติดอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเอง

ฟัง แล้ว อึกไปเลยนะเราจะ สร้างภาพลักษณ์ที่ อยากให้คน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะต้องมีคุณค่าครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดู

ถ้าเกิดพูดถึงผลงานที่สร้างชื่อ
เรื่องแรกเลยก็คือภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิษวาส
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทรงคุณค่าอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าเป็นการสร้างดาวประดับฟ้า
ดาวประดับวงการอย่างคุณสินใจเปล่งพาณิชย์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหม่อมน้อยก็สร้างภาพยนตร์ชื่อดังโอ้โหอีกหลายเรื่องเลย
ในเรื่องที่น้ำแข็งชอบผลงานของหม่อมน้อยมากเลย

เรื่องนั้นคุณจอยชนทิชากับคุณอนันดา

ใช่ค่ะและนี่ก็มีเรื่องทั้งแผลเก่า
ชั่วฟ้าดินสลายศรีอยุธยาจันดาราเวอร์ชันมาริโอ
หม่อมน้อยถือว่าเป็นบรมครูด้านการแสดง
ถือว่าเป็นคนที่สร้างดาวดวงใหม่มาประดับวงการ
หลายคนเลยนะคะคุณพลอยเชอร์มาน
คุณอนันดาเมื่อกี้บอกไปแล้วคุณแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ อืม อืม โอ้
ผมไม่เข้าไม่เข้าโรงหนังมาหลายปีมากแล้ว
ตั้งแต่ช่วงโควิดด้วยใช่ไหมแต่เรื่องนี้ เรื่องนี้

แล้วก็จะได้เห็นการแสดงของนักแสดงคุณภาพหลายคน
ที่ถูกเค้นศักยภาพจากหม่อมน้อยนี่แหละ ครับ